พูดถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเราบ้าง
คือหลายคนก็รอแหละเวลาที่สบคแถลงเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดเชื้อที่กลับมา

รวมถึงผู้ติดเชื้อในบ้านเรา

ซึ่งล่าสุดที่รายงานมาจากแพทย์หญิงพันประพายงตระกูล
ผู้ช่วยโฆษกสบคก็เปิดเผยค่ะ
วันนี้ไม่มีตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศนะคะ
แต่ว่ามีรายงานผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นหนึ่งราย
ซึ่งผู้ป่วยรายใหม่เดินทางกลับมาจากอียิปต์
แล้วก็อยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่กักตัวของรัฐ
ส่วนผู้ที่รักษาหายมีเพิ่ม สิบสอง ราย
วันนี้ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต
ดังนั้นค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเรานับนับดูเนี่ย
วันนี้ถือว่าครบรอบ สามสิบเอ็ด วันนะคะ
ที่เราไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศเลยนะคะ
แต่ก็อย่างที่บอกล่ะค่ะว่าทางสบคก็บอกว่ากาดอย่าเพิ่งตก
เราก็ต้องรอดูโดยเฉพาะเรื่องของการผ่อนคลาย
เฟสที่ห้าพวกกิจกรรมกิจการต่างที่มันมีความเสี่ยง
อย่างวันศุกร์นี้ความจริงจะมีการประชุมชุดใหญ่ของสบคนะคะ
แต่ว่านายกรัฐมนตรีติดภารกิจ
ก็เลยมีการเลื่อนการประชุมชุดใหญ่ของสบคไปไปเป็นวันจันทร์แทนนะคะ ครับ